เรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับสหรัฐอยู่เย็นนั้นออกมาประกาศนะครับว่า
เขานั้นยินดีที่จะร่วมงานกับมิรวรรณรายวัชแล้วก็ดีใจที่สามารถกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ้าตังนะครับก็มีโอกาสนะครับได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าดีใจครับกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบปีครึ่งนะครับ
หลังจากที่รายวัชนั้นใส่ชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก ผู้เล่นก่อนจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนที่ราชมังคลากีฬาสถานวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้
เพื่อโอกาสในการลงสนามต่อเนื่องซึ่งเขาหวังว่าจะมีส่วนร่วมกับเกมอุ่นเครื่องกับจีนบ้างครับ
ก็บอกนะครับว่านอกจากเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนแล้ว
นะครับเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้ยังมีโปรแกรมในการถ่ายทอดนะครับ
ตามปฏิทินฟีฟาเดย์ของทีมชาติไทย
ในเดือนตุลาคมนี้รวมถึงยังมีการถ่ายทอดสดกีฬาอีกหลากหลายชนิดนะครับตลอดทั้งปีทั้งฟุตซอลลีกวอลเลย์บอลนะครับ
เน้นย้ำโปรแกรมวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนะครับ ไทยเจอกับจีนที่ราชมังคลากีฬาสถาน เข้าสัญญาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็เริ่มแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ